ระดับนี้เวลาเขาปั้นดาราซุปตาให้มันดังเปรี้ยง

คุณไม่ต้องคิดเยอะมูอยู่ใกล้ตัวนั่น
อ้ำพัชราภานั่นไง เขามูได้

พาหาแม่อ้ำแม่อ้ำเจิมเปิดโลกให้น้องหน่อย

พี่อ้ำพัชราภาคนสวยของเรานี่นะคะ

แต่เป็นเจ้าแม่พัชราภา
พี่เอสุภาชัยต้องพาเด็กใหม่

น้องผู้ชายไปเจิมเสริมความปัง

ไม่ได้มั่วซั่วนะคะย้อนดูได้เลย
มาประกบถ่ายโฆษณากับแม่อ้ำใช่ไหมแบรนด์ใหญ่แบรนด์ดังเลย
หลังจากนั้นเคนภูมิอีกสมัยนั้นประเดิมเล่นหนังกับพี่อ้ำพัชราภา
เป็นพระเอกนางเอกคู่กันเป็นไงดังเปรี้ยงเลย
แล้วก็มีอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นหมากปรินพี่เวีย
เด็กในมือพี่เอแต่ละคนนะล้วนผ่านกระบวนการการร่วมงาน
กับพี่อ้ำพัชราภาทุกคนเลยในช่วงก้าวแรกหัวเลี้ยวหัว
ต่อของวงการบันเทิงนะจ๊ะเห็นไหมแต่ละคนดังหมดเลย
แล้วเรื่องนี้ค่ะก็ได้รับการยืนยันจากพี่เอแล้วก็พี่อ้ำด้วยนะคะ
ว่าไม่เกินจริงคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องขายฝัน
ล่าสุดพี่เออยากจะพาเด็กใหม่ในสังกัดน้องคนนี้นะ
ชื่อว่าน้ององศาพี่แจ๊คหล่อมาก
อยากให้น้องมาถ่ายรูปประกบกับพี่อ้ำซะหน่อย
เพื่อเป็นการเจิมความปังให้พี่อ้ำเจิมน้องนั่นเอง
แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าแหมพี่อ้ำเช็คจันทร์ก่อนไม่วาง
วันนี้ก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างเช้าสายบ่ายโมงก็ไม่ว่าง

ก็เลยเห็นว่าพี่เอมีการเสนอค่าตัวไปให้พี่อ้ำเลย

พี่เอบอกว่าอ้ำพี่มีค่าจ้างให้อ้ำนะ

ไปฟังเสียงคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อและพี่เอกันเลยค่ะ

อันไหนต้องแก้ไขอะไรเขารู้เขาเก่ง

เขาชอบให้หน้างานแล้วพี่เอก็ชอบให้ต่อหน้าสื่อ
ฮัลโหลน้องอ้ำน้องอ้ำว่างหรือเปล่า
พี่เอเสนอเจ็ดหลักนะ โอเค โอเคว่าง เออต้องเจ็ดหลักนะ เลิศคุณผู้ชม ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริง
เรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ